ที่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์
ดวงใจว่าชอบเลย ชอบชอบแล้วร้องได้

เต้นเป็นไหม เป็นครับ
งานศพ งานศพก็เราก็ต้องเลือกเพลงนิดนึง

ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมา ให้ยา ช่วยหน่อย คุณตั้ม ร้อง ร้องได้ให้ล้าน